วันนี้มีมาตรการที่สบคได้ประชุมกันใช้เวลานานมาก
วันนี้นะฮะแล้วก็มีการพิจารณากันอย่างรอบครอบ
รวมถึงโผล่ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้
เรื่องของระยะเวลาเรื่องของมาตรการต่างๆมีผิดนะฮะ
คุณผู้ชมที่ที่ได้ฟังไปก่อนหน้านี้
ก่อนที่สวบคจะแถลงอย่างเป็นทางการเนี่ย
เดี๋ยวเราลองฟังใหม่ ลองฟังใหม่จากข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ ค่ะ
เริ่มกันที่เรื่องของการที่สบคเนี่ยนะฮะ
คือปรับระดับพื้นที่แบบเป็นพื้นที่สถานการณ์ย่อย นะครับ ค่ะ
มีการปรับระดับแบบนี้เลย
คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดเนี่ยนะฮะ

จังหวัดเหมือนเดิมก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร
แล้วก็สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีสงขลายะลานราธิวาสปัตตานี
ส่วนพื้นที่ที่มีการปรับระดับผมขอภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อยฮะ

ก็คือมีการปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด ห้า จังหวัด
เพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ จังหวัด
พื้นที่ควบคุมนะฮะจากเก้าจังหวัดเพิ่มเป็นยี่สิบห้าจังหวัด
แล้วเฝ้าระวังสูงเนี่ยจากห้าสิบสามลดลงเหลือแปดเห็นไหมครับ
เขียวไม่มีนะเขียวจะไม่มีแล้ว
นี่นะครับพื้นที่เฝ้าระวังที่มีการปรับไป
ส่วนมาตรการต่างที่ออกมาก็คือ
การยกระดับมาตรการคุมเข้มมีอะไรบ้าง
ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการระบาด
ร้านสะดวกซื้อก่อนเลยร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อจากนี้นะครับปิดสองทุ่มนะฮะ
เปลี่ยนใหม่นะเมื่อกี้คนอาจจะฟังเวลาอื่นมา
รีเซตใหม่ ร้านสะดวกซื้อสองทุ่มถึงตีสี่ครับ ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าไปได้นะ ไปได้แต่เปิดอะไรบ้าง
ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารร้านมือถือ
มือถือไปซ่อมไปซ่อมได้นะครับ
ร้านขายยาเวชพันธุ์ ปิดล่ะ ปิดสองทุ่มนะ
รีเซตใหม่นะครับรีเซตใหม่คุณผู้ชม
จากความคิดเดิมที่หรือว่าที่เคยมีข้อมูลอยู่เดิม
ส่วนร้านอาหาร ร้านอาหารนี่ห้ามนั่งกินในร้านนะฮะเหมือนเดิม นะครับ
ห้ามขายสุราเหมือนเดิม แต่เวลาสองทุ่ม ค่ะ
ถ้าจำง่ายคืออะไรก็ตามที่เคยแบบเดิมเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เดี๋ยววันจันทร์เป็นต้นไป
มันจะปิดเริ่มปิดสองทุ่มจำแบบนี้ง่าย ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการปิดสถานที่เสี่ยงครับคุณพระราพร
ค่ะแล้วก็สถานที่เสี่ยงที่มีการปิดเนี่ย
ก็จะมีสถานที่นวดด้วยนะคะมีสปาด้วยนะคะสถานเสริมความงามด้วย
ส่วนสวนสาธารณะเนี่ยก็จะเปิดได้ถึงสองทุ่มนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คือสิ่งที่มีการแจ้งกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการยกระดับมาตรการคุมเข้มที่มีการขอความร่วมมือก็คือการออกนอกเคหสถานนะคะ
ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยนะคะอันนี้ห้ามออกนอกเคหสถานนะคะ
จำกัดการเดินทางอย่างน้อยสองสัปดาห์นะคะ
ระบบขนส่งสาธารณะนะคะก็จะเปิดปิดนะคะสามทุ่มถึงตีสาม
แล้วก็จำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดลดบริการขนส่งสาธารณะที่ออกจากกรุงเทพนะคะปริมณฑล
ยกเว้นการขนส่งสินค้านะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติตาม
แล้วก็ งดการรวมตัวกันเกินห้าคนนะคะยกเว้นพิธีกรรมทางศาสนาอย่างงานศพอย่างเงี้ย
ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหลายทั้งปวงจะมีผล สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ
ครับ เรื่องของการ เรียน ส่วนการ
การเตรียมความพร้อมนะฮะการเรียนนี่ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนเขาจะเริ่มมีการตั้งจุดตรวจถ้าพรุ่งนี้ออกจากบ้านไปหกโมงเช้าไม่ต้องตกใจ
คือยังไม่เริ่มมาตรการที่เราพูดไปทั้งหมดนะ
แต่เขาจะมีการซักซ้อมการตั้งด่านนะครับการตรวจสอบ พื้นที่บุคคลต่างนะฮะ
ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับจะมีการตั้งด่านจุดตรวจตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคม

แล้วเนื่องจากมีการลดการเดินทางเนี่ยนะคะเขาก็ขอความร่วมมือนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ
สองสัปดาห์ที่จะต้องเข้มงวดกันในเรื่องนี้นะคะ

ที่ทำงานภาคเอกชนต้องพิจารณากันแล้วแหละ
แล้วก็แจ้งพนักงานของท่านก่อนวันจันทร์
แต่ถ้าทางราชการเขาขอเขาบอกว่าขอให้ได้มากที่สุด

สำหรับการทำงานที่บ้านนะฮะ
ก็อันนี้เป็นมาตรการล่าสุดนะครับ
ที่ออกมาแล้วก็เราสรุปกันแบบปัจจุบันทันด่วน
เมื่อกี้หมอเบิร์ตเพิ่งจะแถลงเสร็จสับไปนะครับ

สรุปอีกทีก็คือต่างที่เคยเป็นเวลาสามทุ่มห้าทุ่ม
สมมุติอยู่ในความคิดของผู้ชมเอาเป็นว่าปิดสองทุ่ม
แบบนี้ผมว่าจำง่ายดีที่เกี่ยวกับชีวิต
เรื่องของเวลามันออกมาตั้งแต่เช้า
ซึ่งทางสวบคบอกว่ายังไม่ได้มีการแถลงเลย
ยังประชุมกันอยู่เลยแล้วก็เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อช่วงบ่ายนี้เอง
นะคะในในระหว่างการประชุมนะคะที่ประชุมสบควันนี้เนี่ย
นายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศนะคะ
ไม่รับเงินเดือนเป็นเวลาสามเดือน

ไปใช้ในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า นะคะให้กับประชาชน
ก็ปรากฏว่าหลังจากที่นายกประกาศเรื่องนี้ออกมา
ก็มีรัฐมนตรีหลายคนนะคะ
ประกาศไม่รับเงินเดือนด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
บอกว่าระหว่างการประชุมสอบคอชุดใหญ่
นายกรัฐมนตรีนะคะประกาศว่าจะไม่รับเงินเดือน
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาสามเดือน
เพื่อให้นำเงินก้อนนี้ไปใช้สำหรับการแก้ไขสถานการณ์โควิดกับประชาชนนะคะ
นี่ค่ะเราก็ไปตรวจสอบอัตราเงินเดือนของนายกว่าอยู่ที่เท่าไหร่
เงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
แล้วก็จะมีเงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาท รวมแล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้านายกไม่รับเงินเดือน สาม เดือนก็จะรวมเป็นเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
นายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
รับเงินเดือนเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะ ครับ
หลังจากนายกประกาศออกมาก็ปรากฏว่ารองนายกนะคะ
แล้วก็รัฐมนตรีอีกหลายคนก็ออกมาประกาศเช่นกันค่ะว่า
ขอรับเงินเดือนสามเดือนนะคะมีใครบ้างนะคะ
ขอยกตัวอย่างแล้วกันเพราะยังไม่หยุดนะคะ เอ่อ ครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีมหาดไทยนะคะนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคม
นายชัยวุฒิธนาธนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษานะคะนายจุติไกรฤกษ์
รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะคะ
นางนรมนภินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงาน
นายอธิรัฐรัตนเศษรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
และคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ลองคำนวณดูนะคะ
อัตราเงินเดือนของรองนายกและรัฐมนตรีเนี่ย
อย่างรองนายกเงินเดือน เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ
รวมกับเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย
ก็จะเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน
สาม เดือนก็จะเป็น สามแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ นะคะ
เนี่ยลองไล่ดูกันไปแบบนี้นะคะเงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินที่
ทางนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ไม่รับสามเดือนเพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า ซึ่งวันนี้หลายคน คุณวราพรใช้คำว่าไงนะครับ

ครับคุณผู้ชมครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ในรายงานสถานการณ์วันนี้นะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากเรือนจำนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วนะครับ
รายครับอีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกเจ็ดสิบสองศพครับ
ทำให้การระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ รายแล้วนะครับ
แล้วก็ภาพรวมของการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตรวม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รายแล้ว
นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่า
กลุ่มคนไข้อาการหนักที่มีอาการปอดอักเสบและน่าวิตกอีกนับพันรายจากทั่วประเทศ
ถ้าเรามาแยกสิบจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับ
กรุงเทพมหานคร สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบสี่ ราย สมุทรปราการ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย ลพบุรี สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ชลบุรีสามร้อยสิบเจ็ดราย พระนครศรีอยุธยาสองร้อยหกสิบห้าราย ฉะเชิงเทราสองร้อยสี่สิบสามราย นนทบุรีสองร้อยสามสิบหกราย
ปัตตานี สองร้อยสิบสี่ ราย และนครปฐม สองร้อยสิบเอ็ด รายครับ